ได้เนาะเราเนี่ย

คือเรา

น้องชัดอ่อนชุดแรกก็จะเป็นตัวที่สุดท้าย

ตุ

มากเนี่ย

ไหนที่หลังเขา
น้องชัดอ่อนชุดแรกก็จะเป็นตัวที่สุดท้าย

ลมมันเป็น